คุณผู้ชมค่ะน่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ
ว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

จะขึ้นเวทีหาเสียง

ในวันอาทิตย์ที่สิบมีนาคมนี้
ร่วมกับแก่นำของพักพลังประชารัฐ
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหาเนี่ยนะคะ

อะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้บ้าง
อะไรที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งบ้าง

ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

รวมถึงเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย

ที่เกี่ยวข้องกับทางราชการ
รวมถึงต้องไม่มีชื่อไม่มีโลโก้

ในการขึ้นเวทีปราศัยแล้วก็ลงพื้นที่

เจ้าหน้าที่ก็มีการดูแลในระยะใกล้
จุดรอบนอกแล้วก็จุดเสี่ยง
เพราะพลเอกประยุจันทร์โอชา
ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ที่ผ่านมาแต่ทีมรักษาความปลอดภัย

จะแต่งกายชุดนอกเครื่องแบบ

ก็จะใช้รถยนต์ส่วนตัวนะคะ

ก็พูดถึงกรณีที่สารรัฐธรรมนูล

ร้อยโทปรีชาพลบอกว่า
จะไปฟังคำวินิจฉัยคำตัดสินของศาลรัฐ
ผลออกมาอย่างไรก็พร้อมที่จะน้อมรับทุกคนอยู่ในประเทศ
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ซึ่งพักเนี่ยได้ทำเรื่องชี้แจงเป็นเอกสารไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
แต่ก็เกิดความเสียดายอยู่บ้าง
ที่ไม่มีโอกาสได้เข้าชี้แจงในฐานะพยาน
ทั้งนี้ในส่วนของพยานเอกสารเนี่ยนะคะได้ชี้แจงไปค่อนข้างที่จะครบถ้วน
แต่โอ้โห ร้อยโทปรีชาพลบอกว่าพอเห็นคำคัดค้านของกกต.
ก็ต้องบอกว่ามีความไม่สบายใจอยู่บ้างนะ
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามกันหน่อยนะคะวันที่เจ็ดมีนาคมนี้
เพราะว่าเราเองก็เกาะติดเดี๋ยวจะมีรายการพิเศษด้วย